อีกเรื่องหนึ่งนี่ก็โหดเหมือนกันคุณผู้ชมเป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบ
แน่นอนล่ะโหดเรื่องของการทวงหนี้
ชาวบ้านเห็นนะเห็นคุณป้าท่านหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มา
คุณป้าเนี่ยเป็นลูกหนี้นะ ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไอ้แก๊งเจ้าหนี้นี่แหละ ค่ะ
ที่ตามมาหวังจะขับรถชนคุณป้า
สุดท้ายคุณป้าเสียหลักไปชนกับต้นไม้บาดเจ็บไป
แต่ไอ้แก๊งเงินกู้ไม่ใช่ว่ารอดนะเพราะชาวบ้านมาล้อมจับไว้ฮะ น่ะ ช่วยกันเจ้า แน่มาแหมมาแหมไอ้ น่ะ ใจเย็นพี่ใจเย็น
นี่นะครับเป็นช่วงวินาทีที่ชาวบ้านเนี่ยล้อมจับชายชะกันสี่คน
เป็นแก๊งทวงหนี้โหดที่มาขับรถไล่กวดคุณป้า
ป้ายาอายุหกสิบปีเป็นชาวบ้านในตำบลท่าน้าวอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน
จนป้ายาเนี่ยบิดมอเตอร์ไซค์หนีเข้ามาในวัด
แล้วเสียหลักไปกระแทกชนต้นไม้บาดเจ็บสาหัสครับ
คืออาการของคุณป้ายาเนี่ยกรามร้าวหายปลาร้าร้าวนะครับ
คิ้วแตกแขนหักขาหักอะ สะโพกร้าวไปด้วย
เหตุเกิดวันที่สองธันวาคมตอนทุ่มครึ่งครับ

เกิดเหตุเนี่ยนะมีคนได้ยินได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์บรึ้นขี่เข้ามาในวัด
รวดเร็วเลยแล้วมีรถเก๋งขับไล่กวดตามหลังมา
พอเข้ามาในบริเวณวัดคนขับเก่งเนี่ยขับเบียดเบียดมอเตอร์ไซค
ป้ายาจนป้ายาเสียหลักชนต้นไม้หน้าป้ายาเนี่ย
กระแทกต้นไม้อย่างแรงเลยครับเสียงดังอื้ออึงเลยนะ
หลังจากนั้นชายชะกันทั้งสี่คนบนรถเก๋งลงมาจากรถ
จะเอามอเตอร์ไซค์ของป้ายาไปแต่ชาวบ้านมาล้อมจับไว้แบบนี้ครับ
ล้อมไว้เลยไม่ให้คนก่อเหตุในหลบหนีไปแล้วก็โทรแจ้งตำรวจสภภูเพียง
ให้มาจับตัวโอ้โหทำถูกแล้วฮะ ไปถามป้ายาคนเจ็บเนี่ย
โอ้โหนั่งเลือดไหลอาบหน้าเลยคุณผู้ชม เนี่ยทางขวาเนี่ยนั่งอยู่ใต้ต้นไม้
ตอนนั้นป้ายาขยับตัวไม่ได้เลยนะเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้
ป้าไปกู้เงินรายวันมาจากเจ้าหนี้ในพื้นที่รายหนึ่ง
สี่พัน บาทกู้มา สี่พัน แต่ก็มีช่วงที่ป้าแกขาดส่งรับหาเงินไม่ทัน
ก็เลยโดนแก๊งทวงหนี้เนี่ย มาตาม ทวง ตาม ทวง แต่วิธีการนี้โหดเหี้ยมรุนแรงเหลือเกินบันทึกไปนะเอาโหนกระแส พุ่นเนาะ
ชาวบ้านหลายคนเนี่ยตั้งคำถามว่ามันทำเกินไปไหม
นี่สี่พันบาทเองนะต้องทำขนาดนี้เลยเหรอนี่จะเอาถึงชีวิตเลยเหรอ
กู้แค่สี่พันต้องแลกด้วยชีวิตกันเลยหรืออย่างไรนี่ชาวบ้านก็ถาม
หลังเกิดเหตุครับ ญาติของป้ายาผู้เสียหายเนี่ย
ลงบันทึกประจำวันที่สภ.ภูเพียงไปแล้ว
ส่วนแก๊งทวงหนี้โหดตำรวจก็ตรวจค้นรถ
ไม่เจอสิ่งของผิดกฎหมายนะคุณผู้ชม แล้วก็นำตัวทั้งสี่คนไปสอบสวนก่อน
เพื่อพิจารณาดำเนินคดีครับชาวบ้านกับญาติผู้เสียหายเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วย
ตามคดีหน่อยตามคดีนี้หน่อยและให้ความเป็นธรรมกับป้ายาผู้เสียหายด้วย
เพราะพฤติกรรมทวงหนี้ของแก๊งนี้มันโหดเยี่ยมรุนแรงเกินไป
คุณผู้ชมฮะอัปเดตซะหน่อยนะตามกฎหมายทวงหนี้
ระบุเอาไว้ว่าห้ามทวงหนี้ในลักษณะที่เป็นการข่มขู่
ใช้ความรุนแรงทำร้ายร่างกายทำให้เสียชื่อเสียง
หรือทำลายทรัพย์สินของลูกหนี้รวมทั้งคนอื่นที่เกี่ยวข้องกับลูกหนี้
ถ้าไปฝ่าฝืนนะ โอ้โหโทษร้ายแรง โทษอะ
คุณผู้ชมฮะจำ คุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินห้าแสนยังไงคะ
หรือปรับทั้งจำทั้งปรับเลยนะ